จังหวัดชัยนาธบ้างคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเรื่องที่
นักเรียนชั้นปหกถูกผู้มนวยการตีจนก้นช้ำเลือดที่เป็น
ประเด็นข่าวมาก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชม ครับ
เพราะว่าเด็กเนี่ยคือพูดจาไม่สุภาพ
แจกของลับให้กับเพื่อนนะคะ
เรื่องนี้ย่าของเด็กยืนยันไม่ยอมความนะคะ

แล้วก็วันนี้มีการเปิดใจของผู้มนุยการโรงเรียนคนนี้ด้วยค่ะ

เรื่องนี้ที่เป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยนะคะ
เพราะบอกว่าเด็กปหกที่ถูกทำโทษ
ไปล้อชื่อพ่อแม่แล้วก็ไปแจกของลับให้เพื่อน
ซึ่งย่าของเด็กที่ได้รับที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
น้องออฟอายุสิบสองปีไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าจะดำเนินการตามกฎหมาย
แล้วผอคนนี้ก็มาขอโทษแล้วที่โรงพยาบาล
แต่ว่าย่าไม่ยอมความนะคะ
ขณะที่นายนรงรอดแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพร้าว
ที่ทำโทษน้องออฟวันนี้ก็ไปที่บ้านของน้องออฟค่ะ
ไปเจอน้องออฟกับยายบุญธรรมที่เลี้ยงน้องออฟตั้งแต่เด็กนะคะ
ก็พอก็เข้าไปขอโทษยายเนี่ยไม่ติดใจนะคะ
ไม่ถือสาหาความไม่เอาเรื่อง ซึ่งยายบอกว่าผอเป็นคนดี
เนี่ยตอนที่ตอนที่ผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์ยายเนี่ย
ยายก็พูดไปร้องไห้ไปนะบอกพอเป็นคนดี
แล้วช่วยเหลือครอบครัวตนเองมาตลอดแล้วก็รู้ว่าหลานตัวเองเนี่ย
เป็นเด็กสนชอบเล่นอะไรเกินเด็กที่ตาบอดไปข้างหนึ่ง
เพราะว่าน้องออฟนี่แหละคว่างมีดมาใส่เธอจนตาบอด
ผู้สื่อข่าววันนี้ก็ลงพื้นที่ที่โรงเรียนวัดพร้าวนะคะ
มีชาวบ้านหลายสิบคนมารวมตัวกันให้กำลังใจ
นายนรงผอโรงเรียนวัดพร้าวค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าถ้าย้ายผอไปที่อื่นไม่ยอมแน่
เพราะว่าผอเป็นคนดีพัฒนาโรงเรียนมาตลอด
ควรพิจารณาย้ายเด็กที่มีนิสัยก้าวร้าวออกไปจากโรงเรียน
นี่คือความเคลื่อนไหวของชาวบ้านนะคะเนี่ยค่ะ

ไปจนจบอีกสองเดือนก็จะปิดเทอมแล้ว
อยากให้เรื่องนี้จบลงด้วยดีและตนเองขอรับผิดชอบทุกอย่างค่ะ
ทางผมเองก็ได้ ได้พูดคุยกับทางย่าแล้วก็
ยอมรับผิดขออภัยขอโทษไปแล้วนะครับส่วนส่วนส่วนเอ่อ
ขั้นตอนต่อไปก็คือเขาอยากให้อยู่อยู่ในกระบวนการนะครับ
ก็ไม่อยากให้มีปัญหาอะไรกันเยอะแยะนะครับก็ยินดีเอ่อ
รับผิดในสิ่งที่เรารับผิดชอบในสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว
ก็ไม่ปฏิเสธอะไรส่วนส่วนเรื่องที่จะเอ่อ
สื่อหลายสื่อก็พยายามจะให้เข้าไปชี้แจงนะครับ
แต่จริงก็เราชี้แจงกับคุณย่าหมดแล้ว
ก็ขอโทษขออภัยเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่

ก็คืออยากให้มาให้มาคุยกันปกติ
ตามเข้าสู่กระบวนการปกติ
อย่างไรก็แล้วแต่ทางด้านย่าของน้องออฟยังยืนยันนะคะ

แล้ววันนี้คณะสำนักงานพื้นที่การศึกษา
จังหวัดชายนาฏก็ไปสอบสวนนะคะ

เตรียมพิจารณาโทษทางวินัยกับผอโรงเรียนค่ะ